เรื่องนี้กันหน่อยหลังจากที่เป็นข่าวออกไปนะคะ
คุณลุงวัยหกสิบปีที่บอกว่าเดินเท้าแล้วอุ้มเจ้าตุ๊กตาลูกเทพ
เดินเท้าไปแล้วบอกว่าจะกลับไปบ้านค่ะ
จะไปไหนเดินมาจากฉะเชิงเซาที่อำเภอสนามชายเขต
จะไปที่หนองบัวลำพูโอ้โห
คุณรู้ไหมที่ฉันลงไปเช็คดูนะถ้าโอ้โหมันถ้าเกิดว่าขับรถ
ใช้เวลากว่าแปดชั่วโมงนะคะระยะทางเนี่ยห้าร้อยกว่ากิโลเลยทีเดียวนะ
นี่แหละค่ะคุณคุณลุงคนนี้อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ
เขตสพระเบาะไผ่ค่ะอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
ก็ไปช่วยเหลือหลังเห็นนะคุณลุงคนนี้เดินเดินมาตามถนน
นี่แหละวันที่เจอก็เลยจะเข้าไปช่วยว่าจะไปไหน
คุณลุงบอกแบบนี้เออจะกลับบ้านจะไปบ้านที่หนองบัวลำพู
คุณลุงคนนี้ชื่อว่านายสมยศกัญญาสายอายุหกสิบปีนะคะอย่างที่บอก
ลุงสมยศแกบอกแกเดินเท้ามาจากอำเภอสนามชายเขตนะที่ฉะเชิงเศร้า
ก็เดินมาเรื่อยแหละอุ้มลูกเทพแบบนี้เดินมาสองวันแล้วนะคะจะกลับไปที่ภาคอีสาน
ไม่มีเงินติดตัวเลยอะ ไม่รู้หรอกเดี๋ยวว่าจะถึงหนองบัวลำพูอีกกี่วันอีกกี่เดือน ครับ
แต่จะเดินไปเรื่อยจะเดินไปให้ถึง
กู้ภัยค่ะก็เลยตรวจสอบตรวจสอบไปปรากฏว่า
เอ้า คุณลุงสมยศเขามีภูมิลำเนาอยู่ที่หนองบัวลำพูจริงๆ
ก็เลยมีการประสานกันค่ะจะช่วยเหลือก็รวบรวมเงินมานะคะ
เป็นค่ารถให้กับคุณลุงสมยศเพื่อเดินทางกลับ

เขาบอกว่าคุณลุงสมยศเนี่ยมาแล้วพาตัวมา
ตรงจุดที่เป็นจุดโดยสารซื้อตัวรถประจำทาง
ก็ให้ขึ้นรถไปตอนช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มสี่สิบนาที
เอาจริงเนี่ยมันก็น่าจะไปถึงสักประมาณแปดโมง
โมงของเมื่อวานก็ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้ว

ใช่ค่ะญาติก็คงมารอรับอยู่ที่สถานีขนส่งแล้ว
ก็ขอให้คุณลุงปลอดภัยและครอบครัวอาจจะต้องดูแลหน่อยนะคะ
ครับดูแลทั้งคุณลุงแล้วก็ตุ๊กตาลูกเทพด้วยนะฮะ